ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ เอาล่ะ มาวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างพี่ ดูหุ้นอยู่หุ้นตกแบบวันนี้หุ้นตกเจ็ดสิบ
ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเนี่ย สี่พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด รายค่ะจำแนกออกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ สองพันห้าสิบสอง รายติดเชื้อในเรือนจำเนี่ย
สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ราย ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่
เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว หกหมื่นหกร้อยสิบห้า ราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัว สามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ราย และ
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบสอง รายค่ะ ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าร้อยสิบแปด รายด้วยกัน
ก็มีการแจ้งข้อมูล โดยระบุบอกว่า สรุปการตรวจหาเชื้อวัคซีนนะคะ
หาเชื้อโควิดสิบเก้าเชิงรุกในชุมชนคลองเตยเนี่ย
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง สิบสอง พฤษภาคม
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รายเนี่ย
มีการตรวจเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ราย
ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มด้วยค่ะ สองร้อยเก้าสิบสอง ราย
และจากจำนวนผู้ติดเชื้อที่ทราบผลเนี่ยนะคะ

พบผู้ติดเชื้ออยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย
คิดเป็นร้อยละห้าจุดสามสี่ทั้งนี้เนี่ย
กรุงเทพเองก็จะมีการเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุก
แล้วก็เร่งฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดค่ะ
เพื่อควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในชุมชน
โดยล่าสุดโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ข้อความ
สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่
ก็มีการระบุบอกว่าทางสำนักงานประกันสังคม
ขอให้นายจ้างสำรวจความต้องการฉีดวัคซีน

แล้วก็สามารถกรอกข้อมูลได้ทุกพื้นที่ด้วย

ก็ทราบว่าขณะนี้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการ
ทำแบบสำรวจความต้องการฉีดวัคซีน
ซึ่งก็สามารถเข้าไปกรอกแบบสอบถามได้

ของสำนักงานประกันสังคมก็ได้ค่ะ
ว่าทางบริษัทต้องการให้มีการฉีดวัคซีน
หรือไม่ต้องการให้ฉีดวัคซีน
หรือว่าจะติดต่อไปยังสำนักงานประกันสังคม
ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบสถานประกอบการโดยตรงก็ได้ค่ะ
ภายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ก่อนเวลาสิบสองนาฬิกา
ซึ่งจริงเนี่ยก็คือตามแบบบริษัทต่างนะคะ
ที่แบบว่ามีบางคนทำงานตอนนี้มีการสำรวจแบบสอบถามกัน
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะคะใช่อย่างน้องชายรถเมย์ทำงานในบริษัท
ก็มีการสอบถามคนที่รู้จักก็มีการสอบถามกันหมด
อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อนายจ้างแจ้งความประสงค์แล้วเนี่ย
จะได้ฉีดเมื่อไหร่ที่ไหนยี่ห้ออะไร
ในส่วนนี้เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัดออกมาค่ะ
ตอนนี้ออกมาเป็นแบบสำรวจก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าการสำรวจครั้งนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลความต้องการ
เพื่อที่จะใช้ในการพิจารณา
จัดทำแผนกระจายวัคซีนของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ให้มันครอบคลุมทุกกลุ่มที่ต้องการเลยด้วยนะคะ
ในส่วนของผู้ประกันตนต่างด้าวบ้าง
ก็สามารถแจ้งความประสงค์ในการสำรวจครั้งนี้ได้เช่นกันนะคะ
โดยกรอกเลขบัตรประกันสังคมแทนบัตรประชาชน
เช่นเดียวกับผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมแล้ว
ก็สามารถแจ้งความประสงค์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนได้
สำหรับลูกจ้างที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบสามเดือน
แนะนำว่าให้แจ้งไปก่อนตอนนี้
เพราะว่าทางสำนักงานประกันสังคมนั้นจะตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
คือยังไงก็ต้องฉีดใช่ไหมคุณกัญชัย
คืออย่างน้อยมันต้องได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของสิ้นปีเนี้ย อ่า ต้องไปฉีด คือ หลาย ๆ ประเทศเนาะ
น่าจะได้วันละสองแสน เขาพยายามนะ แต่ละหน่วยงานส่วนใหญ่ก็จะแบบห้าร้อยพันหนึ่งสองพันอยู่ที่ประมาณ แม็กก็ น่าจะประมาณนี้ แต่ถ้า กระจาย แต่ละจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดละพันสองพันก็ได้ก็ถึงนะฮะ ก็น่าจะได้
เขาบอกเขาต้องได้ประมาณสักสองแสนอะไรอย่างเงี้ยต่อวันเพื่อที่แบบว่า
สิ้นปีนี้ถ้าได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ย
เราก็จะเปิดประเทศกันได้แล้วไง คือตอนนี้เลยต้องมีมาตรการออกมาจากในหลายๆภาคส่วน
บางทีตอนนี้ก็อย่างแบบผู้ว่าในแต่ละจังหวัดเขาก็มีมาตรการออกมา
ว่าแบบจะมีการแบบว่าสร้างความมั่นใจให้กับคนในจังหวัดยังไงบ้างที่จะแบบ
ทำให้คนกล้าออกมาฉีดวัคซีน ซึ่งเมื่อวานนี้คุยกับเพื่อนเพื่อนก็ถามว่า
เนี่ยสมมุติเราจะรอแบบฉีดแบบว่าของที่แบบว่าของแบบจ่ายเงินเลยได้ไหม
เขาบอกตอนนี้ฉีดไปก่อนเถอะมีอะไรเราก็ฉีดไปก่อน
แล้วเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บเนี่ยไอ้วัคซีนดีมาสมมุติคุณพอมีเงินคุณค่อยไปฉีดใหม่
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้อะไรที่แบบว่าช่วยกันฉีดได้ก็ก็ฉีดกัน ไปก่อน ทำก่อน
นี่อย่างแบบว่าของปฐุมธานีเองค่ะของเฟซบุ๊คสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปฐุมธานี
เขามีการโพสต์ภาพเรื่องของประกันโควิด สิบเก้า
คุ้มครองสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คือตัวของผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
คุณชัยวัดชื่นโกสุมก็มีการจับมือกับนายแพทย์

เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะให้หักเงินเดือนคนละครึ่งเดือน

ก็คือจะมีกลุ่มคนที่เป็นอายุหกสิบปีขึ้นไป
แล้วก็เป็นเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนะคะ
คือตอนนี้อย่างที่เราเห็นการลงทะเบียนไป
จากสามแสนคนปฐุมธานีนี้ลงทะเบียนไป

เรื่องของการแบบเชิญชวนให้คนออกมาฉีดวัคซีน
มีข้อมูลอันหนึ่งของสหรัฐอเมริกาค่ะ
อเมริกาก่อนหน้านี้มีการกระจายการฉีดวัคซีนอย่างมาก
แต่ช่วงหลังมาเนี่ยก็จะมีบางกลุ่มคนที่แบบว่า

แคมเปญนี่กระจายจากรัฐบาลกลางไปแบบต่าง

ไฮโอวันนี้เห็นข่าวแล้วเราก็รู้สึกว่า

ก็ถือว่ามันเป็นการแชร์ไอเดียนะคะ
อย่างโอไฮโอเองเนี่ยเขาแจกล็อตโต้วัคซีน
คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ไปฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บ
คุณเอาใบที่คุณไปฉีดวัคซีนมาแจ้ง
เขาจะมีการแจกล็อตโต้ให้หนึ่งใบ

แต่ทีนี้เขาจะมีการจับรางวัลในทุกสัปดาห์ค่ะ
สัปดาห์ละห้าคนเนี่ยมีการแจกแน่นอน
แล้วก็จะมีการเริ่มประกาศรางวัลห้าคนแรก

รางวัลใหญ่ที่สุดโอ้โหคุณค่ะ

หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณสามสิบเอ็ดล้านบาท

ก็คือถือว่าเป็นการกระตุ้นให้คนออกมา
ถ้าเกิดว่าคุณอายุมากกว่าสิบแปดปีขึ้นไป
ถ้าถูกล็อตโต้ปุ๊บเอาไปเลยเงินสด

เขาจะแจกเป็นแบบว่าทุนการศึกษาให้เรียนฟรีสี่ปี

แต่ละที่เขาจะมีแบบการกระตุ้นรวมกับหน่วยงานเอกชนบ้าง

บางคนลดแลกแจกแถมช้อปปิ้งอะไรโอ้โห

มันจะมีแบบว่าวัคซีนที่เอกชนนำเข้ามา

นี่ยังเป็นยังเป็นที่ยังเป็นที่พูดกันอยู่เลย
คือเท่าไหร่มันก็ต้องจ่ายนั่นแหละนะครับตอนนี้คือวันนี้นะนางสมหมาย
มันไม่ใช่ครั้งเดียวเนี่ยมันเท่ากับสองครั้ง
ว่ารายงานข่าวเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนนะฮะ

คือแรงงานที่ทุกคนนำไปเสนอ

ในการคำนวณตามระบบภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งเราเสียอยู่แล้วแหละแวตเนี่ยนะฮะ คือภาษีที่ขายหักภาษีตัวอย่างเช่นผู้นำเข้าวัคซีนเนี่ยได้วัคซีนเข้ามาในราคาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทเนี่ย ค่ะ
ก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วทุกร้อยบาทมันจะมีเจ็ดบาทอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมครับก็คือจะมีภาษีนำเข้าเนี่ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก่อน
ก็คิดเป็นภาษีซื้อเจ็ดบาทซึ่งผู้ซื้อผู้นำเข้าเนี่ย
สามารถนำมาขอเอาคืนได้นะ อันนี้เขามาขอเอาคืนได้
หรือจะเอาไปหักออกจากภาษีขายได้นะครับ
เมื่อผู้นำเข้าขายวัคซีนออกไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกัน
กรณีไม่มีชาร์จสิบเปอร์เซ็นต์บางคนก็บอกบอกแล้วมันจะต้องมีค่าบริการ
ค่าหมอค่าอะไรสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่เป็นข่าวก็จะเสียภาษีขายอยู่ที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
คือเจ็ดบาทร้อยหนึ่งเนี่ยเสียเจ็ดบาทภาษีมูลค่าเพิ่มที่คำนวณได้คือ
ภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อเจ็ดบาทลบเจ็ดบาทก็เท่ากับศูนย์บาท
เขาว่าอย่างนั้นโดยรายงานข่าวว่าเสียภาษีเจ็ดบาทบวกภาษีขายอีกเจ็ดบาท
รวมเป็นสิบสี่บาทก็คืออันนี้ตัวอย่างนะฮะสมมุติเขาเข้ามาร้อยหนึ่งเนี่ย
ต้องเสียสิบสี่บาทจึงไม่ถูกต้องแต่อย่างไรก็คือทำเขาบอกว่า
บางคนมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควรเฮ้ยอันนี้เป็นความเป็นความตายของมนุษย์นะ
ยังจะมาเสียภาษีกันอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยคือความจริงเนี่ย
มันควรจะแบบว่าเป็นวัคซีนทางเลือกถึงขนาดที่เขาจะต้องบอกเฮ้ย
คิดใหม่นะภาษีที่มาถึงเนี่ยมันต้องเสียเราเราไปซื้อของเซเว่นเนี่ย
เราก็ต้องเสียอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เขาบอกมันมีภาษีแวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกร้อยบาทเสียเจ็ดบาท
แล้วก็มันมีภาษีตอนขายอีกใช่ไหมอีกเจ็ดเขาบอกไม่ใช่เจ็ดลบเจ็ดเหลือศูนย์
เท่ากับมันไม่มีอะไรเลยขนาดเดียวกันวันนี้
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
กล่าวถึงกรณีผู้ต้องขังในเรือนจำติดเชื้อโควิดสิบเก้าว่ามันเป็นที่เรื่องที่น่าตกใจนะฮะ
ที่เกิดการติดเชื้อจำนวนมากคนเขาก็ถามกันวันนี้รัฐมนตรีของกระทรวงยุติธรรม
ก็ออกมาพูดเหมือนกันถึงขนาดมีการออกมาพูดด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยลุงไม่น่าจะติดในจากจากเรือนจำ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนตรงนี้แต่วันนี้คุณอนุทินก็พูดอย่างนี้
เขาบอกตัวเขาเองเนี่ยเขาตกใจไหมเขาตกใจนะฮะ
เขาตกใจว่าเฮ้ยทำไมมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากขนาดนี้
เข้าไปควบคุมการระบาดในเรือนจำแล้วมั่นใจว่าสามารถควบคุมได้
เมื่อวานเนี้ยที่เขาบอกว่าเกือบสามพันนั่นคือเฉพาะในกรุงเทพนะ
ค่ะ อืมเฉพาะในกรุงเทพนะฮะเพราะว่าสิ่งที่มันระบาดกันเร็วขนาดนั้นอะ
เพราะอะไรเพราะว่าในที่ควบคุมนั้นเป็นพื้นที่ปิดอืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีการออกมาข้างนอก อืม
หนึ่งควบคุมง่ายระบาดก็ระบาดง่ายเหมือนกัน นะครับ
ทั้งนี้มีการหารือว่าจะใช้โมเดลอะไร ในการควบคุมคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณไอไอเนี่ย ฮะ ใช้มัน สงสัยเนาะเธอเนาะ คุณ ขันท้องนู้นสิ อุ้ย
หันไปทางนู้นระยะห่าง คุณก็โอ้โห ไม่เอาสิ นะ ซึ่งเขาบอกว่าส่วน ส่วนคนที่มีอาการปานกลางเนี่ย
ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็จะดูแลส่วนคนที่มีอาการระดับสีเหลือง
มาจนถึงสีแดงเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องรับช่วงต่อไป
เพราะฉะนั้นคนที่ติดสามพันคนที่บอกเฮ้ยขนาดคนอยู่ข้างนอกยังไม่มีเตียงเลย
แล้วสามพันคนนั้นน่ะยังไงอะเขาจะมีโรงพยาบาลในกรมราชธรรมถูกต้องไหมฮะ
สนามของโรงพยาบาลราชธรรมด้วย เพราะฉะนั้นไอ้คนที่แบบว่าไม่มีอาการ
ถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านของเราคือคนไม่มีอาการเนี่ย
เขาก็จะรักษาที่โรงพยาบาลกรมราชธรรมแต่ถ้าสมมุตินี่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
โรงพยาบาลเหมือนกับโรงพยาบาลสนามของเขานี่นี่นี่เป็นอย่างนี้เลย
ส่วนคนที่มีอาการหรืออาการหนักหรือใช้คำว่าสีแดง
หรือมีการลงโป่งลงปอดเนี่ยเขาก็จะส่งต่อผู้ต้องหาเนี่ย
ให้สู่กระทรวงสาธารณสุขในการรับช่วงต่อไปนะฮะ
โดยนำผู้ต้องขังมารักษาตามสิทธิที่ความเป็นคนไทย
ที่ทุกคนจะได้นะครับในขณะเดียวกันเรื่องเนี้ยที่กรมราชธรรม
ถ้าเอาจริงจริงแล้วเนี้ยมันแดงขึ้นมาเพราะรุ้งอืม
ใช่ไหมอยู่ดีลุงออกมาประกาศเฟซบุ๊คว่าตัวเองเนี่ย
ติดโควิด นะฮะ นางสาวปนัสยาสิทธิสิทธิจิระวัฒนกุลหรือลุงเนี่ย
ที่ออกมาเผยว่าตนเองเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้กรมราชธรรมเขาเรียนเลยว่าได้ดำเนินการตรวจหาเชื้อ
ไวรัสโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้กับผู้ต้องขังทัณฑสถานหญิงกลาง
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคือทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
รวมถึงตรวจหาเชื้อกับรุ้งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเมษายน
เมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยปรากฏว่าเขาบอกตอนนั้นน่ะ
เขาไปตรวจรุ้งอะผลมันออกไปเป็นลบ

ผลมันออกมาเป็นลบไม่มีการติดเชื้อโควิดสิบเก้าอย่างอย่างใดเลย
แล้วก็ยังได้กักตัวนางสาวปนัสยาเนี่ย
ต่อเนื่องจนถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ
ซึ่งรุ้งเนี่ยไม่ได้ออกไปภายนอกเรือนจำหรือทำกิจกรรมใด
จนกระทั่งรุ้งเนี่ยได้รับการปล่อยตัววันที่หกพฤษภาคมนะฮะ
ที่ผ่านมาอีกทั้งวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ย
กรมราชธรรมก็ยังดำเนินการตรวจหาเชิงลุก
หมายถึงร้อยเปอร์เซ็นต์คือทุกเกือบทุกคนนะครับ
อีกครั้งในแดนแรกแรกรับที่นางสาวปนัสยากักตัวอยู่
ซึ่งไม่พบว่ามีผู้ต้องขังคนใดที่อยู่ร่วมกับรุ้ง
บางคนบอกอ้าวแสดงว่าห้องคือในห้องขังเนี่ยมันไม่ได้นอนคนเดียวนี่ใช่ไหม
มันนอนกันหลายคนแสดงว่าคนที่ร่วมห้องขังกับลูกจะต้องติดหมด
เขาบอกว่า ผู้ต้องขังคนใดที่อยู่ไม่มีการอยู่ร่วมกับรุ้งนะครับ
แล้วไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยส่วนไม้ นะฮะ
อีกคนนึงคือพานุพงศ์หรือไม้แกนนำกลุ่มรัศดรเนี่ย
ที่ต้องดำเนินการตรวจเช็คโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก่อนนำตัวขึ้นศาลเนี่ยเพื่อให้ได้ผลตรวจล่าสุดนั้น
วันที่สิบสามพฤษภาคมผลตรวจของไม้หรือนายพานุพงศ์เนี่ย
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ได้ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่
ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่หลายคนติดตามกัน
ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าตรงแดนแรกรับเนี่ย

เขาก็จะมีการตรวจคัดกรองแบบว่าอย่างหนาแน่น

แล้วก็ในส่วนของแดนแรกรับก็จะมีพวกแบบว่านักโทษ
ที่จะต้องออกไปแบบก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบไปขึ้นศาลบ้าง
อะไรอย่างนี้ก็จะมีคนวนจากตรงนั้นไปมา
แต่ก็จะเป็นแดนที่จะมีการกักตัวสิบสี่วัน
เขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะติดมาแบบจากตรงส่วนด้านหน้าตรงนี้แหละ
นี่ผมวุ่นวายอยู่กับไลน์ผมอยู่ตอนนี้

คือไลน์ผมอะคือวันนี้มันให้อัปเดตไลน์

คือมันค้างพอค้างเสร็จปุ๊บเอามันกดอะไรไม่ได้ก็เลยต้องลบแล้วลงใหม่
พอลงใหม่เสร็จปุ๊บผมไม่รู้ไปกดอีกท่าไหนผมก็ไม่ค่อยกดไม่เป็นอะ

อุ้ยตายแล้วเหมือนวันนั้น

เนี่ย ทักมาสวัสดี คุณหนุ่มสวัสดีคุณ หนุ่มสวัสดีคุณหนุ่มลืม เลย นะหนุ่มหนุ่ม

คือสวัสดีคุณทุกคนเลยเต็มไปหมดเป็นร้อยเลยเนี่ย
ต้องไม่ใช่นั่งอ่านข่าวอ่านเจ็บ

งั้นใส่เลยมั้ยว่าไลโอสักชุดไหมครับไลโอสักชุดไหมครับ
จริง เธอขาย เธอขาย ทำไมเธอหน้าด้านขายไลโออีกแล้วล่ะ ทำไมเธอหน้าด้านอะ เป็นร้อยคน พอดี โอ้นี่เยอะมากนะเป็นร้อย ร้อย แล้วเนี่ย เออเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยเต็มไปหมดเลยแบบเนี่ยขึ้นมาทักอยู่นั่นน่ะไม่รู้ทักเลย ทักเต็มไปหมดเลยอะ เออเอ้าโอเคไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของน้อง

เป็นประเด็นเกิดขึ้นเลยนะครับน้องโว้เนี่ยเป็นนักเรียนหญิงอายุสิบแปดปี
อยู่กาลสินนะฮะก็คือเธอนี่สอบติดแพทย์แต่ว่าตอนแรกที่มีข่าวออกมาคือทางบ้าน
ในฐานะยากจนนะฮะมีเงินติดตัวอยู่บ้านอยู่ประมาณ
แล้วก็ปรากฏว่าไปสอบติดคณะแพทย์นะฮะ
ปรากฏหลังจากนั้นข่าวออกมาก็มีคนแห่แหนกันไป

สรุปแล้วนะฮะ ที่ไปเนี่ยเกือบเกือบจะสี่ล้านประมาณสามล้านเจ็ด นะครับได้สี่ล้านแล้วนะ
ต่อมาโลกออนไลน์ครับปรากฏว่าเขาไปติดแฮชแท็กคำว่าจนทิพย์
หลังไปจับโป๊ะนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องโวเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าไม่ได้จนจริง
ที่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยหลากหลายตังค์อยู่
แล้วก็ยังไปบอกด้วยว่าน้องเนี่ยนะฮะเคยไปรับหวย

ล่าสุดนะฮะทางด้านนายสมเจตเต็งมงคลนะฮะ
ท่านก็เป็นในอำเภอเมืองกาลสินพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่นะครับ
ไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปเยี่ยมครอบครัวของนางสาวนัทวดี
หรือว่าน้องโว้เนี่ยนะครับหลังจากมีกระแสข่าวดราม่า
โดยพบครอบครัวอาศัยอยู่ที่เป็นบ้านพักนะฮะลักษณะ

อย่างเมื่อกี้ที่ได้เห็นนะครับ
นายสมเจตก็เปิดเผยนะครับว่ากรณีนี้เนี่ยนะฮะ
เกิดขึ้นเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรสินก็มีความห่วงใย
มีการสั่งการให้ในอำเภอลงพื้นที่ไปตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็จะเชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาเป็นที่ปรึกษา
ในการจัดสรรเงินให้เกิดประโยชน์ทางการศึกษามากที่สุด
โดยจะมีการตรวจสอบนะครับว่าน้องเนี่ยจะใช้เงินอะไรยังไง
และต้องใช้เงินแบบไหนนะฮะจนกระทั่งน้องนั้นเรียนจบนะครับ
ขณะที่ทางด้านน้องโวเองก็บอกนะว่าก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใจบุญ
ที่ช่วยกันบริจาคเงินให้กับตนเองทุกท่านไม่คิดว่าจะมีผู้ใจบุญเนี่ยบริจาคเงินจำนวนมากขนาดนี้
ยืนยันว่าจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปใช้ในการศึกษาจนกว่าจะเรียนจบแพทย์
เพื่อช่วยเหลือสังคมตามที่เธอใฝ่ฝันเอาไว้ ส่วนกระแสดราม่าจนทิพย์นะฮะบอกว่าครอบครัวนั้นไม่ได้จนจริง
ที่จริงแล้วไม่อยากจะพูดน้องบอกแบบนั้นบอกไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เลย
แต่เมื่อมีข่าวมาแล้วเนี่ยก็พร้อมจะชี้แจงทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการจัดฟันนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยฟันเนี่ยมีปัญหาแพทย์ก็เลยแนะนำบอกว่าให้จัดฟันเถอะแล้วก็ไปรักษาด้วยนะครับ
ตนเห็นว่าพอมีเงินที่เก็บจากการทำงานก็เลยตัดสินใจไปรักษา
เพราะนางก็จะเข้าวงเข้าเวรได้ใช่ไหมล่ะ
ก็เลยนำไปซื้อเพื่อมาค้นคว้าหาข้อมูลในการเรียนออนไลน์
นี่นะฮะส่วนอินเทอร์เน็ตก็เป็นของพี่ชายที่ติดตั้งไว้ทำงานมีค่ารายเดือนในเดือนละหกร้อยบาทพี่ชายเป็นคนจ่ายให้
สำหรับกรณีน้ำหอมที่ซื้อมาจากที่ที่เห็นอยู่นะฮะของ Dior เนี่ยเธอไปซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตเธอบอกว่าราคาสามร้อยบาทเป็นขวดน้ำหอมที่มีน้ำหอมติดอยู่ที่ก้น ก็เหมือน
เป็นก้นเล็กๆอะติดอยู่ข้างใต้นะฮะก็คือสามร้อยบาทส่วนเรื่องรถยนต์นั้นก็ไม่ใช่ของครอบครัวตนนะฮะรถยนต์เนี่ยที่บอกว่าเป็นพี่ของเธอใช้อยู่เนี่ยปรากฏไม่ใช่บอกว่าเป็นของน้าที่ซื้อให้ลูกสะใภ้ใช้ อันนี้เธอก็ชี้แจงอะไรมาแบบนั้นอืม

ถูกไหมฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีใครคิดได้เหมือนมุมเราเองทุก
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้มีคนพูดไงว่าเหมือนถ้าสมมุติคนจนถามว่าคนจนเยอะไหมคนจนเยอะ
ถ้าคนจนคนอื่นเนี่ยก็ต้องไปกู้กรยศใช่ไหม
ไม่ใช่เขากำลังพูดเรื่องอันนี้เขาพูดถึงเรื่องของบรรทัศน์
ของว่าจริงแล้วทำไมค่านิยมเนี่ยถึงต้องมองว่าพอสอบติดหมอปุ๊บ
แล้วพอบอกว่าจนปุ๊บเนี่ยทุกคนต้องแห่แหนไปช่วยเหลือทำไมถึงไม่มองในมุมของอาชีพอื่น
ไปเรียนถูกไหมหรือว่าคนสอบติดไม่ใช่หมอเนี่ยปรากฏว่าไม่มีตังค์เรียนเหมือนกัน
แต่พอไปติดหมอปุ๊บทุกคนก็จะแห่แหนอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นค่านิยมหรือเปล่า
จริงแล้วเด็กที่เขาเองเนี่ยไม่ไม่ได้ ไปสอบ หมอ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่ง ไม่มีเงินเรียนแล้วอืม
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบอาชีพนี้
แต่เขาอาจจะมีความสามารถในการที่เขาเนี่ยไปเรียนในอาชีพอื่น
ซึ่งทุกอาชีพเนี่ยมันก็มีความสำคัญเท่าเทียมกัน
อันนี้คือเป็นอีกมุมหนึ่งที่สังคมเขาก็พูดถึงกันอยู่
แต่ในมุมของโวลเองเนี่ยวันนี้พอมาเจอปัญหาแบบนี้

ถูกไหมครับเพราะว่าไม่มีใครมองมุมเดียวกับเราเสมอไป

เขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้นมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ อืม

แต่ตอนนี้มันก็มีหลายมุมบอกว่าควรจะคืนเงินไหม
คุณจะต้องมีการอายัดบัญชีหรือเปล่า
คนที่โอนเงินไปเขาก็จะไป
บางคนอาจจะอยากให้ไปแจ้งความหรือเปล่า

ก็มีอีกมุมนึงก็แบบไม่เป็นไรก็โอนไปแล้วก็ขอให้ใช้เงิน
ให้ใช้เงินในนี้ให้มันถูกต้องให้มันถูกอยู่ที่ถูกที่ควร

ก็หลายมุมมองที่มีการพูดออกไป

ก็มีคนดูแลแล้วนี่เงินอะไม่ใช่จะเบิกใช้เองได้แล้วใช่ไหมล่ะ

ว่าจะต้องใช้ยังไงอะไรแบบไหนอะไรอย่างนี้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

ใช้น้ำหอมแล้วบางทีแบบซื้อไว้เยอะเยอะนะคะแล้วบางช่วงคนก็เอาออกมาขาย
มันอาจจะเหลืออยู่ข้างล่างอยู่ แล้วก็ขายในราคาที่ จริงสามสี่ร้อยนะ
องพวกคนงานที่บ้านมันเอาไปขายกันอะ คนละสามสี่ร้อยนะ เหมือนคน
แล้วก็มีบางท่านก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอ่า
คณะหมอเนี่ยต้องใช้ต้องใช้ทุนในการศึกษาเนี่ยสูง

ถ้าสมมุติในแง่ตัวเองนะก็ให้เขาไปแล้วอะ

สังฆทานนี่ถวายไปนะเหมือนกองเต็มไปหมด
จริงแล้วอันนี้มันแบบว่าให้คนได้เรียนหนังสือช่วยตกคนแหม
เหมือนกับเวลาที่คนมาขอเงินฉันอะใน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

กับสายสินถ้าเกิด อ่านี่แม่ใช่ป่ะ คนเดียวกันป่ะเมื่อกี้ คนเดียวกันนะอะนี่เป็นแม่นะจ๊ะแม่ คนเดียวกัน
แม้แต่ถามว่าคนที่จนกว่านี้มีไหมมันก็มีเยอะนั่นแหละถูกต้องปะล่ะ
แต่ปรากฏว่าคนนี้ก็เป็นข่าวขึ้นมาแค่นั้นเองเหมือนคนติดหมอ
เราอ่านเด็กแฝดสามเห็นป่ะเด็กแฝดสามติดหมอหมดเราก็อ่าน
แต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้เมื่อเรื่องราวเขาถูกแชร์ขึ้นมาเอาคนละนิดคนละหน่อยอะ
มาอีกมุมหนึ่งเขาบอกเป็นทองอุ้ยทองว่ะอันนี้ทองไว้เฮ้ย
เอามีอีกภาพอีกมุมนึงเหรอคะ นี่
เออมุมนี้เป็นทอง อีมุมนี้เป็นทองเว้ยเฮ้ย
เอาไหนล่ะ เอออันนี้ทอง อันนี้ทอง อันนี้เป็นทอง เออทอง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

อืม

ในภาพคือย่านะครับไม่ใช่แม่

อ้าว สรุป

กระเป๋าแม่ กระเป๋า ทองอาจทองอาจไม่ชัด

โอ้ตายแล้วนี่

โอ้ยตายแล้ว ไม่มัน

ไม่รู้อะ แต่ก็ให้เขาไป

โอ้ยเนาะ มัน
ต่างคนต่างมุมมองก็จะพูดยาก

ก็เหมือนกับเราไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
แล้วก็คงจะได้บุญแต่ตอนหลังพระมีเมียอย่างเงี้ย
พระมีเมียมันก็ฉันได้ฉันนั้นไหมวะ แต่สิ่งหนึ่งนะจะจะอะไรก็แล้วแต่ ผมอะ เข้าใจ

จะแบบคอยพยายามสอดส่อง

ในมุมของน้องแต่สิ่งหนึ่งอะ

น้องสอบติดแล้วสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย

ไปเรียนหมอต้องเข้าไปเรียนข้างในเนี่ย อืม

สำคัญ ถูกป่ะ

การมาเปิดหน้าเมื่อกี้ผมว่าก็ไม่สมควร

แล้วต้องไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมกลุ่มใหญ่
แล้วจะไปมองแบบไหนมองหน้ากันยังไง
อาจจะมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ

โดยที่ไม่ได้ถามอะไรเลย ทำยังไง อืม
เนี่ยมันไม่ได้คิดถึงบริบทของวันนี้นะ
เราต้องคิดถึงวันข้างหน้าด้วย
ถูกป่ะคือเพราะฉะนั้นอันนี้คือ
จำเป็นนะอันนี้คือหนึ่งก็คือแบบอย่าไปเปิดหน้าเลย
สองชื่อนามสกุลอะไรก็ไม่ต้อง
คือเข้าใจในมุมของการสอดส่องเพื่อสังคม
แต่เราก็ต้องมองถึงอนาคตด้วยเหมือนกันว่า
มันอาจจะมีเรื่องที่มันรุนแรงกว่านี้เกิดขึ้นก็ได้

ชีวิตเขาข้างหน้ามันยังมีอีก ถูกไหม
โอเคนะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
กัญชัยอ่านข่าวค่ะเจลติดไฟไหม้
หนุ่มกูจะไปรู้ไหมล่ะค่ะ ทำไมอีกล่ะ
ให้น้องทาเจ ล พี่ ชายอยากรู้เจลล้างมือติดไฟไหม
ไม่ใช่ไฟไหม้เขาถามว่าไฟไหม
คือพี่ชายเนี่ยเขาอยากเอามาดินี่ เอามานี่ อย่าลบดิ อย่าลบดิ ไหม ลบ ลบไปแล้ว
เขียนว่าไหมไหมไหมเขียนว่าไหม ไหมไหมไม่มีไม่โทร ไหม
ไหมใช่ไหมคือพี่ชายเนี่ยอยากรู้ว่าเจลล้างมือเนี่ยติดไฟไหม
ไม่ใช่ติดไฟไหม้นะคุณมดดำนะ
คือเขาบอกให้น้องทาเจลจุดมือใส่จุดจุดไฟใส่มือน้องเนี่ย
จบที่มือไหม้สองข้างเขาว่าอย่างนั้นอ่านะฮะ
ไหม้จริงแต่ถามว่าพี่อยากรู้ว่ามันจริงไหม
จ่าเอกอมรเทพ นะฮะได้โพสต์ภาพเด็กถูกไฟลวกมือทั้งสองข้าง อืม
โดยระบุว่าเกิดจากพี่ชายเนี่ยเอาเจลล้างมือเนี่ยนะ

เด็กชายสามขวบโดนไฟลวกมือสาหัสเลย
เนี่ยดูสิไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ด้านจ่าเอกอมรเทพผู้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวก็เปิดเผย
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับหลานชายของเพื่อน
ที่อยู่ข้างบ้านโดยพี่ชายเนี่ยเล่นอยู่กับน้อง
แล้วเกิดความสงสัยว่าเจลล้างมือจะติดไฟหรือเปล่า
จึงได้มีการไปเอาไฟเนี่ยมาจุดที่มือจนเกิดเป็นแผลผู้พอง

ทั้งนี้บ้านหลังนี้มีเด็กอาศัยอยู่สามคน
ตานี่มีอาชีพขับรถสามล้อรับจ้าง
ส่วนยายเนี่ยเป็นแม่บ้านดูแลหลาน
ช่วงเกิดเหตุนะฮะยายก็กำลังทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน

มาทราบอีกทีตอนหลังร้องเสียงดัง
พอวิ่งไปดูปรากฏว่าหนูน้อยคนนี้ถูกไฟลุกมือทั้งสองข้างแล้ว
อืมเด็กอะเนอะเขาอาจจะยังไม่ค่อยรู้
เนี่ยนะ นี่ยังดีนะไม่ได้เบิร์นแบบว่าโอ้โห
จิ๋วนี่สามขวบเองเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเด็กน้อยเนี่ย
ปลาไหลสีทองสิของคุณแล้วใช่ต้องอ่านข่าวปลาไหลสีทองกูงงมาก

จริงที่ราชบุรีจับปลาไหลสีทองได้
ก็เวลาฉันปล่อยปลาไหลสีทองเยอะไปหมดเลยเธอ
จริงโดยมีความยาวจะแปดสิบสองเซน พี่ดูอันนี้
พี่ดูอันนี้ก่อนอาจจะไม่เหมือนที่พี่เคยปล่อย

มี เอาเหรอ เหมือน
เวลาที่ฉันปล่อยสักแบบปกติเวลาเมื่อก่อนตอนบ้าดูหมอ
ดูหมอดูมันให้ปล่อยทีละห้าสิบโลเจ็ดสิบโลเธอ
สีทองเนี่ยนะ มันก็มีสักตัวสองตัว
บางทีก็เผือกก็มีจริงฉันเคยเห็นกับตัวเลย
จริงแต่อันนี้โอเคตื่นเต้นด้วยก็จะตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน

ตาเป็นประกายทั้งสองข้างเลยดูดูดูดูดูดูดู
ลักษณะเนี่ยนะฮะมีคล้ายหูรูปร่างสวยงามเลยนี่
แต่อันนี้มันก็เหลืองทั้งตัวนะพี่นะเห็นไหม

ซึ่งเอาล่ะแต่ก็ถามว่าสวยไหมแปลกไหมมันก็แปลก
มันอาจจะเป็นหนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนก็ว่ากันไป
คือเขาบอกว่าตอนฝนกำลังจะตกเนี่ยตนจึงลงไปทำความสะอาดร่องน้ำ
ที่อยู่ด้านข้างบอกตัวเองเลี้ยงบ่อปลาอยู่แล้ว
แล้วบังเอิญไปพบปลาไหลสีแปลกจึงได้จับมาฮะ
และที่น่าแปลกใจเนี่ยคือปลาไหลเนี่ยปกติอันนี้คือความแปลก
ว่ามันมันก็ยอมให้จับง่ายซะอย่างนั้นนะฮะ
เมื่อนำมาใส่ตู้ปลากระบอกเฮ้ยมันเป็นปลาไหล่สีทองนี่ว่ะ
รูปร่างสวยงามแต่ก็มีลักษณะแปลกตรงคล้ายกับมีหูดูดีสิ
คล้ายกับมีหูนะครับแล้วก็มีตาเป็นประกาย
ซึ่งหลังจากที่ได้นำปลาไหลสีทองมาเลี้ยงไว้เฮ้ยมันก็แปลกนะ
มันเหมือนแต่มีแต่ชีวิตจะมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นมาเขาว่าอย่างนั้น
ชีวิตเนี่ยมีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นมาเลยเขาบอกอย่างนั้นเลยนะฮะ
หน้าที่การงานการเงินตนก็เลยเชื่อว่าไอ้ปลาไหล่ตัวเนี้ย
ให้โชคให้ลาบเราจึงตั้งชื่อว่านำโชค
ปลาไหลชื่อนำโชคที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาขอ หนุ่มเพิ่งโอ้โหเหรอ ดูดูหน้ามัน
ผี ลายเต็มไปหมดเลยตอนนี้
หนุ่มหยุดหนุ่มดูปลาไหลนะคนมาขอซื้อก็ไม่ขาย
จึงขอเลี้ยงไว้จนกว่าจะตายจากกันเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เจอปลาไหลสีทองทองก็ทยอยกันมาดูปลาไหลสีทองเป็นจำนวนมากนะฮะก็
ไปส่องไปส่องบ้านเลขที่บ้างทะเบียนรถ
แล้วก็ไปอายุไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบเสี่ยงอะไรอย่างนี้นะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านบางคนเนี่ยก็นำโทรศัพท์มาถ่ายรูป

บางทีเขาก็ไปขูดโดนตัวมันไปขูดอะไรมา

แต่ช่วงตัวไหนเห็นยี่สิบห้าเขาว่าอย่างนั้น

เขาบอกขอโทษนะคะคนที่กอดน้องอะ

คุณยายเป็นนายจ้างทั้งพ่อและแม่ของน้อง

เขาเชิญไปเพื่อไปยืนยันว่ายายเป็นผู้อนุเคราะห์ครอบครัวนี้
เวลาครอบครัวน้องขัดสนเรื่องเงินเนี่ยก็มาขอครอบครัวของเราเนี่ย
ให้ช่วยใช้จ่ายตลอดให้ช่วยให้ช่วยตลอด
ยายไม่ใช่คุณครูนะคะส่วนเรื่องกระเป๋าของแท้แน่นอนไม่ใช่ของปลอม
ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีรสนิยมแต่ทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้น
เนื่องจากทางนั้นเนี่ยไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะเชิญไป
เขามาเชิญตอนเช้ามากคุณยายเลยไม่มีเวลาเตรียมตัว
คว้าอะไรได้ก็หยิบออกไปเลยตกใจเหมือนกันที่มีเรื่องแบบนี้ออกมา
ขอบคุณที่อ่านนะคะอืมคือน้องที่แชร์มาเนี่ย
บอกว่าเขาเป็นหลานของผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่มายืน ถ่ายกับน้อง อ๋อ
คนนั้นน่ะเป็นยายไม่ใช่แม่ อ่า เป็นยาย ของเป็นยาย เดี๋ยวก่อนนะเป็นยายของคุณแพร นะฮะเป็นยายของคุณแพร เท่ากับ ว่าเมื่อกี้เนี้ย เขาที่เราเห็น ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ดูแลอุปการะบ้านหลังนี้ เวลาขัดสนอะไรเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะมาช่วย อืม
ที่ใส่ทองใส่แหวนใส่กระโปรงถือกระโปรงกระเป๋าเนี่ย
ก็คือเป็นอีกครอบครัวหนึ่งแต่เขาเหมือนกับเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์
เวลามีปัญหาปุ๊บเขาก็จะไปดูแลแล้วมีคนเชิญเข้าไปยืนยันว่าเคยอุปถัมภ์บ้านหลังนี้
เขาก็เลยไปปรากฏว่าคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวนั้น
ก็คือไปแล้วก็คือเขาก็มีการร้องไห้ซบกันแบบนี้นะครับ
จะถูกสังคมลงโทษก็ต้องจ่ายนะคะเงินสามล้านกว่าบาทมันแพงมาก
ก็มีคนพูดไปต่างนานาตอนนี้นะครับ ทุนกยศก็มีนะ
ยิ่งหมอมีทุนก็ขอเยอะแยะแต่ถ้าพี่หนุ่มพี่มดดำว่างั้นก็ตามนั้นแหละ
แต่อย่าลืมถ้าไม่มีคนตั้งคำถามกับเรื่องแบบนี้มิจฉาชีพก็สบายหากินกับความ
ก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเข้าใจบริบทของทุกทุกคน ต่างคนต่างมองอะ
ที่พยายามที่พยายามสอดส่องเพื่อสังคมอันนี้เข้าใจนะฮะเราเราก็ไม่ได้บอกว่า ถูก ใครถูกใครผิด
ต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราพูดด้วยนะเดี๋ยวจะไปเป็นประเด็นว่าเราไปเข้าข้างคนนู้น
ไม่ใช่เราพูดแบบเป็นกลางทั้งสองมุมให้มองเห็นทั้งสองมุม
จริงมิจฉาชีพที่ออกมาเรียรายเงินบริจาคอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะ
ก็มีเยอะเหมือนกัน รายการอะไรก็เยอะอันนั้นก็ต้องระวังเหมือนกัน ตอนนั้นหมาแมว
หลายก็หลายคนหรอกคุณแม่ช่วงนี้บางคนไปเจอแล้วเอาเงินไปเสพ

ที่อุ้มลูกออกมา แต่ถามว่าคนเหล่านี้ถ้าเกิดเจอหลักฐานก็สามารถส่งฟ้องแจ้งตำรวจได้นะคะ

เนี่ยนะก็คือน้อยคนบอกให้แล้วจบเหรอ
คือคนขอบริจาคในประเทศนี้พึ่งความสงสารคนสงสารคนเยอะนะคะ
ประกาศรับบริจาคได้ทุกวันแล้วถ้าเขาจนทิพย์แบบนี้ไม่มีใครสอดส่องก็สบายเลยสิ

เรื่องเรื่องสอดส่องไม่มีใครว่าดีแล้วที่กันช่วยกันแบบมองสอดส่องดีแล้ว

แล้วเขาจะปิดรับบริจาคหรือยังพี่ คือแม่คิดว่าคือทำบุญ
แต่ทางฝั่งของของทางอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองว่า

เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าน้องคนนี้เนี่ย
ไม่ได้ถูกตรวจสอบและมีการโกหกขึ้นมาจริงเนี่ย

ก็คือมีคนลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
แล้วก็บอกว่าที่บ้านเนี่ยจนจริงนะ

วันนี้ก็มีคนไปเท่ากับทั้งประเทศตรวจสอบเขาหมดแล้ว

ทุกวันนี้คนจับผิดเยอะเก่งจะตาย

เวลารักกันแล้วชอบศักดิ์กันเนี่ย

เขาเป็นนุ่มชาวเวียดนามคนนึงเนี่ยนะคะเคยคบกับแฟนสาวคนนึงรักกันมาก
ถึงขนาดกับโอ้บอกเลยว่าไม่มีวันเลิกลาแน่นอน
ฉันจะศักดิ์ชื่อเธอเนี่ยอยู่บนหน้าอก รวมไปถึง คือวันเกิดอะไรทุกอย่าง
กับชื่อเนี่ยอยู่บนหน้าอกนี่ใส่ไว้เลยเป็นอนุสรความรัก
แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะเลิกรากับหญิงสาวไป
ทีนี้ตัวเองก็เจ็บปวดมากล่ะเขาก็เลยกลับไปที่ร้านศักดิ์ร้านเดิมนี่แหละค่ะ
แล้วก็บอกให้ช่างเนี่ยสักรูปโรงศพลงไป
ทับไปตรงตำแหน่งเดิมที่เคยมีชื่อของเธอคนนั้นอยู่
เพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่เป็นไงดูเขาสิ แน่นอน
คือ จากการตรวจสอบนี่เขาพบว่ามีชายอีกคนที่เคยขอให้ช่างศักดิ์
สักรูปลงศพทับชื่อของแฟนเก่าบริเวณหน้าอกก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ศักดิ์ชื่อไว้ก่อนวันหนึ่งเลิกกันไปเอารูปลงศพมาใส่ไปเลย
คนไทยไหมเนี่ย เออแต่ถ้าเป็นคนไทย อันนี้เวียดนามค่ะ
เราจะไม่สักลงส่งโรงศพไงนึกออกปะล่ะอืม
แต่นี่เขาคงไม่ได้ถือสั่ง แต่ถ้าเป็นคุณผมว่าถ้าเป็นคุณนะ
คุณศักดิ์ คุณเป็นคนชอบสวนทาง จริงจริงนางนะ โอ้ อืม
ลงส่งลงศพนะนางเอาใส่โลงนางเอาใส่ไว้ในรถนางหมดเลยนะ
นางมีโรงเล็กเล็กอย่างเงี้ย อีหนุ่มก็ได้มาพร้อมกันหรือเปล่าดัจจริต
ก็คือตอนที่ทำมูไนท์เนี่ยแหละตบปากให้ตบให้ ก็เฮียหนึ่งเฮียหนึ่งเฮียหนึ่ง
หนึ่งตอนแรกหนุ่มกับฉันเขาเอาอันนี้พี่หนูเอาลงศพให้พี่คนเรา
ฉันสองคนวิ่งหนีค่ะ ไม่เอา ไม่เอาเอาให้ทำไมใช่ไหม
เข้ามาปุ๊บหมอลักษณ์คุณวิ่งอะไรกันมาก็โรงศพใครจะเอาคุณโง่หรือเปล่า
เขาบอกว่าไอ้โรงศพถ้ามุติตามไม่ถูกเลยมันเป็นการต่อชะตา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
จริง แหกพูดได้ เร็วๆยังไง

เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เล่าไม่เล่าแล้ว

เคที่ดอร์ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม อัพผิวใส
กันแดด ค่ะ อะก็แน่นอนฮะนักคอมหลายหลายคนก็บอกว่า

เพราะว่าหลายคนก็คิดถึงนครนั่นแหละ

เพราะว่านครเขาอยู่ในทีวีมาแบบนานจริง

อยากจะไปคิดแทนว่าลูกของนคร

คือดราม่าออกมาเป็นดราม่าเลย

ว่าวันนี้ทุกคนถึงกับงงตาแตกสำหรับน้องไอซ์

แตกเลยเหรอ ฮะเขาสคริปต์เข้ามาอย่างนั้น

ลูกสาวนครชวนชื่นเนี่ยซึ่งหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตลงเนี่ย
คนก็ไปแซะนางเชิงลบเกี่ยวกับเฮ้ยเนี่ยเอาละสิ
พ่อไม่อยู่แล้วจะใช้เงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้อง
จากเมื่อก่อนเนี้ยต้องทุกวันพ่อจะต้องออกไปหาเงินลูกลูกกับเอ่อ
เหมือนแบบว่าลูกกับผัวไม่เคยไปทำมาหากินเลยนะครับ
แสนคน แล้วนางก็มีธุรกิจร้านเพชรนะ นางมีธุรกิจร้านเพชรของนางเนี่ย อืม อืม
เปิดมานานกว่าสี่ปีแล้วนอกจากนี้นางก็จะทำเหมือนแบบว่า
โกะทำอะ พาคนไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีแต่ตอนนี้อาจจะไปไม่ได้
เลี้ยงตัวเองมาหลายปีแล้วแล้วก็เป็นคนที่มีวินัยแล้วก็มีระบบความคิดดี
เก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่เกี่ยวกับพ่อมาตั้งนานแล้ว อืม
บางคนบอกอ้าวก็จะกลัวเป็นดารานี่ต้องเอาเงินไปเลี้ยงผัวด้วยหรืออะไรอย่างนี้
บอกไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเขาเปิดไอ้เงินน่ะก็คือเขาล้านเพชร
ทุกคนสองคนก็ต่างคนก็ต่างทำคนเนี่ยชอบไปคิดแทนจริงๆนะ ใช่
เขาบอกว่าและที่สำคัญเนี่ยเขาคู่นี้เขาเป็นผัวเมียกันจริงมีลูกกันจริง
เขาไม่ได้ไปขอเงินเพราะนคร เงินนครอะก็หมายถึงว่าเมียนครเขามีอยู่แล้ว
เขาเป็นคนดูแลทั้งสองคนก็ต่างทำมาหากินของตัวเองไปมีธุรกิจเขาก็มีธุรกิจของเขา
แต่เอาจริงไหมคือถ้าเกิดว่าไอซ์กับแบงค์จะใช้เงินนครก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ก็เป็นลูก พ่อกัน ก็เขาเป็นพ่อกับลูกกันอะ แล้วไงอะคือ คือ คือยังไงวะไม่เข้าใจ เข้าใจ
คือสมมุติผมตายไปอย่างเงี้ยมายูห้ามใช้เงินผมเหรอ มาพูดให้ฟังเปรียบเทียบอย่างเงี้ยหรือ อุ้ยจะรีบไปไหนล่ะ
อย่างคุณตายอย่างเงี้ยแล้วหลานคุณใช้เงินคุณไม่ได้เหรอ มันคือทำงานเขาก็ต้องทำงานเก็บให้ลูกให้ให้หลานให้เมียให้ต่างๆนานากันไปถูกไหม เออ
แต่นักคอมเขาก็พูดมาตั้งแต่ต้นนะที่เขาบอกว่าที่ป่าโน้ตบอกว่าเขาตั้งใจไว้อยู่แล้วว่า
ไม่ว่าจะยังไงเขาต้องทำให้ลูกกับเมียเขาอยู่สบายเขาพูดชัดเจน

คือไปบอกเขาบอกว่าอย่าไปใช้เงินพ่อหมดนะนู่นนี่นั่นเลยครับ

เขาโตแล้วเขามีผัวมีลูกแล้วไม่ต้องไปห่วงเขา
ช่องเลย นี่นี่นี่ทำไม
ทีนี้อยู่ยังไงระวังลำบากนะทำไมหน้าตาถึงดูเด็กเหรออะไรอย่างเงี้ย นี่คุณสายทิพย์ก็บอกว่าขอบคุณหนุ่ม

นี่ไงเขาบอกว่าเมื่อคืนพี่นั่งดูข่าวใส่ไข่ลีลานนี่ไง
ฝากขอบคุณหนุ่มด้วยนะที่หนุ่มแบบว่าพูดละครเขา

ขอบคุณที่พี่ชอตติดต่อผมไปเล่นด้วยนะ
พี่ชอตเลิกติดต่อคือเมื่อก่อน โอ้แล้วดูดิไปเอารูปผมมาจน
เป็นสามีแห่งชาติเลยนะถ้าเป็น พี่เล่นนี่พี่เป็นสามีแห่งชาติ นะ เออจริงเหรอ โอ้ ย มันมันในอดีตมันนานแล้ว ไม่ตอนนั้นพี่หนุ่มก็เป็นสามีแห่งชาติจริงๆเพราะตอนนั้นมีแฟนเยอะ เพราะ ว่ามีหลายคนแต่ไม่ได้เป็นแฟนที่ไม่ สามีแห่งชาติทิพย์นะอุ้ย โดน โดน โอ้โดนอีกสักคนอืม นี่นี่ นี่เอามา คือพวก คุณก็เอามาจนได้นะดูดิ
ไม่หรอกคือแต่แต่เรื่องนี้สนุก กระเช้าสีดานี่แบบเรตติ้งกระฉูดมากทีเดียว พักตอนจบตอนจบ อืม หยุดไปก่อนเนาะ เมื่อวานนี้เรตติ้งห้ากว่า เรตติ้ง คุณตุ๊กกี้อยากได้พี่หนุ่มมากนะคุณตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ไปลงว่างไงขยัน

ปี ยี่สิบเจ็ดปี

อายเดี๋ยวก่อน

ค่ะ อืม

ตอนนี้ กุ้มใจมากเลยว่า

เนี่ยเต็มไปหมดเลยทำยังไงดีจะปิดยังไงอะ
มันตั้งค่าปิดได้วันนั้น ปิดแล้วนี่ปิดแล้วก็ยังมา
อย่างที่บอกไปเก็บตัวอยู่

แต่ชุดนี้สีแบบว่าเจ็ดเสร็จเด็ดดวงมากจริง

นนางงามนี่เข้าไปกดไลค์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ

ว่าแล้วไลน์พี่หนุ่มเด้งห้าห้าเพิ่งเห็นจากข่าวใส่ไข่
ไม่หนูไม่เห็นเลยหนูก็เป็นเพื่อนพี่ อะไรอีบ้า

บ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป